ทีนี้มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านบึงชนบุรีกันหน่อย

ไปเจองูจงอางเป็นเราเราก็กลัวค่ะ
แต่ทีนี้สวมใจสิงค่ะ

คุณผู้ชมไปจับงูจงอางแต่อย่าเรียนแบบนะฮะ

ใส่ไว้ในโอ่งเรียกกู้ภัยให้มาจับงูในโอ่งให้หน่อย
ไปดูคลิปเหตุการณ์พร้อมกันค่ะ ตัวใหญ่อะ โอ้โห ตัวใหญ่มาก โอ้ยตายแล้ว เอ้ยตัวใหญ่มากเนี่ย
ต้องใช้บ่วงไปคล้องคองูมาก่อนนะคะแล้วก็
ดึงมันขึ้นมาจากโอ่งนะโอ้ตายแล้วตายแล้ววัดความยาวเดาซิโอ้ค่อยสาวขึ้นมาจ้ะ

สามดึงออกมาแล้วสักถึงสี่ไหมปุ้ย เกือบสี่พี่เบิร์ต สามเมตรสี่สิบเซนติเมตรนะคะ

จังหวะที่เปิดฝาตุ่มโอ้โหตายแล้วเนี่ยเนี่ย

งูเนี่ยมันมีบาดแผลด้วยจากการ

แล้วก็มาจับงูใส่ในตุ่มนี้นะคะ
คุณทองเติมอายุสี่สิบปีเจ้าของบ้าน

สองตำบลคลองกิวอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี

ไปดูตรงไหนดูงูแล้วก็ดูห้องเก็บของด้วย
ดูห้องเก็บของที่พี่แกไปเจองูจงอาง
พร้อมกับเล่าบอกว่าคือตอนที่เล่าเนี่ย
จังหวะเล่าเนี่ยเอาอาการยังตื่นเต้นอยู่เลยนะดูออกค่ะ
จังหวะที่ผมเนี่ยลื้อเก็บข้าวของ
ต้อง พังงะ ตกใจสุดขีดคุณ ทองเติมเล่า แบบนี้คิดว่ามันเสียงอะไรอะผมพอดีกลับบ้านไง
เหลือไปเห็นงูจงอางตัวใหญ่มันชูคอผงาดขึ้นมา

ตัวมันใหญ่จริงโอ้นี่ในกล้องยังใหญ่ขนาดนี้
ตัวจริงจะใหญ่ขนาดไหนนะคะไม่อยากจะคิดเลยนะคะ
หลังจากนั้นแกก็ค่อยค่อย
ถอยห่างอีกนิดสติก็ต้องมาค่ะ

เอาล่ะตอนนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงกับงูดีนะคะ

รวมความกล้าลงมือจับงูเองซะเลยนะคะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งเจองูแจ้งกู้ภัยอย่าจับเองโดยเด็ดขาดนะคะ
อย่างคุณทองเติมเนี่ยแกบอกว่าแกเจอบ่อยแล้ว
เจอบ่อยจนกระทั่งเกรงใจกู้ภัยเพราะเรียกกู้ภัยมาบ่อยนะฮะ
สุดท้ายแล้วใช้เชือกไนลอนเนี่ยคล้องคองูแล้วก็จับมันมาขังในตุ่มนี่แหละค่ะ
จริงแล้วอย่างที่บอกไปค่ะคุณทองเติมบอกว่างูเนี่ยเลื้อยเข้าบ้านบ่อยนะคะ
แล้วที่สำคัญที่ผ่านมาแกก็แจ้งกู้ภัยนะไม่ใช่แกไม่แจ้งนะ
แต่แจ้งกู้ภัยหลายครั้งจนเกรงใจกู้ภัยสุดท้ายครั้งนี้แกจับเองนะคะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมอย่าจับเองนะคะเห็นไหม
ลักษณะการจับงูมือเปล่าแบบนี้คือต้องคนที่เชี่ยวชาญจริงอะนะคะ
ลายมันน่าขนลุกมากเลย โอ้